ช่วงนี้ยังอยู่ที่เรื่องของหวยเป็นของใครนะคะ
แต่ว่าเราพาคุณผู้ชมไปดูไปฟังคลิปล่าสุดที่ออกมาจากฝั่งของคุณครูปรีชา
มีคนชื่อบุ๋มเข้ามาเกี่ยวข้องมีคนชื่อรัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง
กลุ่มนี้อยู่ที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเอาไปฟัง

มีคลิปเสียง หมัดเด็ดออกมาเนี่ยค่ะเป็นการเจรจากับเจ๊คนนึงเนี่ยค่ะคลิป
ตัวนี้ถือว่าเป็นหลักฐานเด็ดเลยไหมคะคุณครู
คือก็เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งนะครับ ในหลักฐานหลายๆชิ้น
ก็ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องปรึกษาทางด้านทนายก่อน
ว่าหลักฐานชิ้นไหนที่เราเหมาะที่จะเข้าในกระบวนการศาลนะครับ

คนที่เขาคุยชื่อรัฐว่าว่า ว่าเขาเก็บได้อย่างเห็น
ตำรวจพูดกันนะนะ แต่พอพอคนสุด ครับ

คนชื่อรัฐคนชื่อรัฐเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุย วันคือ
วันที่สามเอ็ดน่ะโทรศัพท์มันจะจะดันได้ไหมล่ะ
เขาทำยังไงก็ถูกเออเขาทำ
โทรศัพท์ มั้ง เพราะว่า เขาโทรเขาโทรมาหาหาหาเสีย

ซื้อหวยกันอะ อืม แต่ก็ซื้อเลขเลขนี้มันไม่มีใช่
ไม่มีซื้อห้าเจ็ดเจ็ดห้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่
ซื้อสามเลขกลับไปกลับมาไม่มีเลขสองหกหกสองหรอก มีใครเห็นหรือเห็นเขาพู
ตัวละร้อยบนล่าง แล้วมีใครเห็นเขาพูดว่าเขาเก็บได้มั้ง
มีใครพูดบ้าง

ไม่พูดเลยเลย เห็นเห็นเขาว่าว่าไอ้ปูมันมันพูดว่าพี่ปูเคยบอกกับมันว่าเก็บ
ตเตอรี่ได้ แต่ไอ้บุ๋มมันก็ไม่พูดอะไรมันนิ่งอย่างเดียวเมียพันลงอะ มันพอ ใครถามมันมันก็บอกมันไม่รู้ อืม
ไม่พูดไม่อะไร ไม่มีใครกล้ายันไม่มีใครกล้าเป็นพยานให้ก็กลัวกันอะ
อืมแล้วก็คนชื่อบุ๋มเนี่ยอยู่ที่ไหนนะ
เมียพันโลงกับพลอย ไปเควสพันโลงที่โรงพักเลย พันโลงอะไรอะ
เคสแล้วเขาไม่ยอมรับ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คนบอพลอยเนี่ย
เขายืนยันได้ได้ว่ายังไงบ้างเขาสรุปกันยังไงคุณบอยคุยคุย
คือตำรวจทั้งโรงพักเขาบอกเป็นไปไม่ได้ที่พี่รูนจะซื้อหวย
เพราะว่าเมียให้ใช้ใช้เงินวันละเท่าไหร่เองแล้วก็
เงินประหยัด ชีวิตเขาเป็นแบบนี้เพราะเมียเขาบงการมาต
ดังนั้น นึกออกแล้วแหละ นึกออกแล้ว ทีเนี้ยคนชื่อรัฐเนี่ย
ตัวเองมีเบอร์โทรไหม ไม่มีค่ะอาจารย์ แล้วหนองกระทุ่มเหรอ อืมมันไม่
ให้ใครหรอกอย่างเนี้ยมันมัน ตำรวจรู้เขา เขาสอบไป เขาโดนโดนเรียกสอบไป
อย่างคนชื่อรัฐอะ เรียกสอบแล้ว เขาบอกเขาไม่เคยคุยกัน แต่แต่เพื่อนที่พูดกับต่อกับปาเขาว่าคุยกันวันที่สามสิบตุลาตอนคืนน่ะ นะ ต้องเอาตุลา มีใคร

แล้วว่าพอลอตเตอรี่ออกรางวัลที่หนึ่งเขาคุยให้ใครฟังบ้างป่ะ

คนที่เก็บนี่คือคือลุงจรูนใช่ไหม
เมียเขาพูดที่ออกมาจากปากเมียเขาว่าเป็นเป็นเป็น
อืม ลุงจรูนใช่ไหม

ฝากช่วยช่วยประสานดูอีกทีหนึ่งนะ

เป็นคลิปที่ทางฝั่งครูปรีชาบอกว่า
เป็นคลิปเด็ดในการที่จะใช้ในการต่อสู้ ค่ะ

เป็นการพิสูจน์ทรัพย์ของตัวเองก็คือลอตเตอรี่
ก็ในคลิปเราได้ยินกันไปพร้อมกันแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะมีใครบ้างล่ะที่ชื่ออยู่ในคลิปเนี่ย
รัฐจากหนองกระทุ่มที่อำเภอบ่อพลอย
แล้วก็มีบุ๋มเป็นเมียพันโรง

ผู้ชายที่พยายามซักไซส์น่าจะเป็นเสียงของครูปีชา
ในการพยายามซักไซส์ผู้หญิงคนหนึ่งในคลิปว่า
ตกลงเรื่องมันเป็นยังไง
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับว่า

เวลาที่มีคนถูกลอตเตอรี่

ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในพื้นที่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบริเวณตำบล

ข่าวมันจะกระจายออกไปโอ๊ย
นายตำรวจถูกหวย

เพราะว่าถ้าดูจากตำแหน่งของ

หมวดจรูนนะฮะเคยเป็นอดีต

ดังนี้ถ้าเรื่องที่เป็นดังคลิปจริง

ก็คงจะรู้จักหลายคนในโรงพักษ์สพบพลอย
มีเพื่อนบ้านด้วยแล้วก็มีคนที่คุยอยู่แถวบ้าน
ครับผู้สื่อข่าวของเราโทรศัพท์สอบถามครูปรีชาถึงคลิปเสียงนี้
ครูปรีชายอมรับว่าเป็นเสียงของครูจริง
ผมเป็นคนถามผู้หญิงคนนั้นจริง
คุยกับผู้หวังดีที่เป็นเพื่อนบ้านหมวดจรูน
เล่าให้สู่กันฟังว่ายืนยันว่าหมวดจรูนเก็บลอตเตอรี่ได้
เพราะภรรยาของหมวดจรูนมาเล่าให้กับคนอื่นฟัง
โทรไปเล่าให้คนโน้นคนนี้ฟัง
ว่าเขาเก็บได้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมและถูกรางวัลที่หนึ่ง
คือสิ่งที่เล่าให้เพื่อนฟังนอกจากจะบอกว่าถูกรางวัลแล้ว
ยังบอกว่าเก็บได้อันนี้แหละครูปีชาก็เลยบอกเป็นข้อมูลสำคัญ
ในคลิปนี้มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งคล้ายกับเสียงกระซิบอยู่ข้างหูครูปรีชา
เดาว่าเป็นคุณฟ้าและคุณฟ้าก็บอกว่า
คุณฟ้าบอกว่าคลิปเสียงจากบ่อพลอยถือว่าเป็นหลักฐานอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญนะคะ
แล้วก็ยังมีคลิปหมวดจรูนที่ยอมรับสารภาพว่าเก็บลอตเตอรี่มาได้จริง
มีการพยักหน้าอยู่ในคลิปด้วยและพูดว่าวินวิน
ไม่ทราบเหมือนกันว่าวินวินของหมวดจรูนเนี่ยแปลว่าอะไร
นั่นคือคลิปล่าสุดนะฮะยังไม่ได้เข้าสู่เรื่องของกระบวนการสอบสวนในคลิปนี้
ครูปีชาบอกจะเอาขึ้นศาลนะครับ